กลับมาชมข่าวเย็นไทยรัฐโฉมใหม่กันต่อนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็จะได้ยินรายงานข่าวมาเป็นระยะระยะนะคะ
ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจับยาเสพติดได้ อ่า อ่า
แล้วก็ไปสืบสาวราวเรื่องที่มาก็ปรากฏว่ามาจากประเทศไทยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าได้มีการเดินหน้าในการประสานความร่วมมือในและนอกประเทศ
เพื่อที่จะทำการสกัดกั้นยาเสพติดนี่ค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะ
ได้พูดถึงสาเหตุที่พบการลักลอบส่งยาเสพติดหลายครั้ง
แล้วปรากฏว่าที่มาเนี่ยมาจากประเทศไทยท่านบอกว่าเพราะว่าไทยเนี่ยติดกับสามเหลี่ยมทองคำ
ซึ่งเป็นแหล่งผลิตยาสำคัญแล้วก็มีการคมนาคมสะดวกรวดเร็ว
มันเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดให้ใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการเจรจาซุกซ่อนอำพราง
แล้วก็จัดส่งยาเสพติดไปยังประเทศปลายทาง ย้อนกลับไป แปด พฤษภาคม
มีการติดผู้ส่งผู้รับผู้โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ปรากฏว่าทราบว่าถูกส่งมาจากจังหวัดมุกดาหารค่ะแล้วก็ส่งไปพักภาคใต้
หลังจากนั้นมีการสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์มาบรรจุของ
แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศผ่านตัวแทนส่งออกเนี่ยค่ะ
แล้วมันก็ประจวบกับช่วงนี้เป็นการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
การสอบตัวบุคคลก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะอันนี้ที่พบที่ออสเตรเลียนะคะ
ส่วนที่เกาหลีใต้อีกจุดหนึ่งเกาหลีใต้เนี่ย
เขายึดยาไอซ์ได้สี่พันสี่สิบกรัมแล้วก็ทราบว่าตอนนี้มีความคืบหน้าก็คือว่า
พบว่าปลายทางผู้รับเป็นคนไทย กลุ่มผีน้อยหรือกลุ่มคนที่ไปทำงานนั่นแหละ
ก็คือส่งไปแล้วก็ส่งไปให้กลุ่มคนไทยที่นั่นกลุ่มผีน้อยกลุ่มคนที่ไปทำงานนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าการลักลอบส่งยาเสพติดออกนอกประเทศนั้น
เดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินการนะคะจะใช้วิธีสั่งมาทางแอปพลิเคชันต่าง
จ้างส่งออนไลน์ใช้บริษัทขนส่งโอนเงินผ่าน เอ ที เอ็ม มีการใช้บิตคอยน์ด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้มันค่อนข้างจะติดตามได้ยากนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็รู้ทันหมดทุกอย่างนะคะ
รู้ทันหมดแล้วแล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันเพื่อประสานข้อมูลในเรื่องนี้ค่ะ